นี้เหมือนกันเขาว่ากันว่ามันใช่ใช่ใช่ไหม
ภาพนี้ค่ะ เฮ้ย
ดูค่ะภาพที่เราวงกลมสีแดงให้เนี่ย
ดูผ่านก็ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไร
เป็นคนร่วมกันกรวดน้ำปกติ
แต่พอซูมผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ดูหน้าเฮ้ยทำไมซีด
แล้วตาดูแบบโบ๋ดำ
หลับตาแทบไม่ทัน

เกิดขึ้นที่งานศพของคุณยายวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ก่อนที่จะนำศพคุณยายไปชาปนกิจนะคะญาติญาติก็ทำบุญกรวดน้ำ
หลานสาวก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศในงานไง
แต่ถ่ายไปถ่ายมามาตกกระจายกับภาพเนี้ย เห็นใบหน้าของลูกสาวคุณยายเนี่ยนะ
แปลกคล้ายไม่ใช่หน้าเขาอะคือเหมือนพูดตรงว่าเหมือนผีน่ะ
ค่ะนะคะเขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนในวัดนี่แหละ
มาขอส่วนบุญเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่กรวดน้ำพอดีไงคุณ
ชาวเน็ตเขาบอกอย่างนี้นะว่าน่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณมาแฝงร่างนี่แหละ
แต่บางคนก็มองในด้านวิทยาศาสตร์เออบางคนบอกมันเป็นเงากระทบเป็นแสงสะท้อนหรือเปล่า
เป็นการหักเหของแสงแบบมุมมันมืดพอดีหรือเปล่า
นึกว่าเขาใช้ใช้แป้งแป้งขาวเกินไปผิดเบอร์
ก็ดูสิหน้าขาวจั๊วเลยนะ
แต่มันไม่ใช่คุณดูมุมดีแล้วมันน่ากลัวเกินกว่าจะเป็นแป้งอย่างเดียว
ถ้าคุณรู้แบบนี้คุณก็อย่าไปเข้าร่างคนอื่นอีกแล้วกัน
พอดีผมช่วงนี้บุญน้อย
ผมก็ชอบไปแฝงร่างคนอื่นเพื่อเอาส่วนบุญจะบ้า
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ก็เอาเป็นว่าดูเอาไว้ละกันคุณผู้ชมยังหาข้อสรุปไม่ได้นะคะ เนาะเดี๋ยวผม